เปลี่ยนเรื่องมาอีกเรื่องนึงแล้วกันเรื่องนี้แหมบอกเลยว่าน่าหงุดหงิดเล็กน้อยเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นแบบ
วันนี้เราไปฟังสาวดิวเปิดใจถึงเรื่องนี้กันจ้า ดิวไม่เคยพูดเลยอะ
เคยพูดตั้งแต่มีเรื่องไม่เคยออกโรงไม่เคยตอบโต้ไม่เคยใดทั้งสิ้น
วันนี้ตอบโต้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมหลังจากที่ไผ่วันพ้อยเนี่ยออกมาชี้แจงผ่าน
ด้วยข้อความที่เขาบอกว่าไม่ได้ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธซะทั้งหมดนะ
ล่าสุดค่ะถึงคิวของแฟนสาวดิวอริสราต้องออกมาชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวบ้างแล้วล่ะ
โดยเจ้าตัวเผยว่ารับรู้เรื่องที่เกิดขึ้นจากปากของฝ่ายชายเองซึ่งยอมรับเลยนะว่าตอนนั้นรู้สึกเสียใจ
แต่ก็ดีใจนะที่แฟนนุ่มเลือกที่จะเข้ามายอมรับด้วยตัวเองค่ะ
แม้เรื่องราวที่เกิดขึ้นจะไม่ได้กระทบต่อความสัมพันธ์ของทั้งคู่
แต่สาวดิวเขาบอกเลยว่าเขาเนี่ยไม่เหมือนเดิมนะไม่เหมือนเดิมร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ยากผู้หญิงคงต้องใช้เวลารักษาแผลใจในครั้งนี้ก่อน
ก่อนจะเอ่ยปากขอบคุณฝ่ายชายเหมือนกันที่ออกโรงปกป้องกรณีที่หลายคนเนี่ยมองว่าเธอเลือกคบคนเพราะเงินค่ะ
เรารู้เรื่องก่อนหน้าอยู่แล้วไงพอรู้เรื่องอยู่แล้วเนี่ยอย่างที่อย่างที่อย่างที่พูดไปนั่นแหละว่าไม่ได้ตกใจกับสิ่งที่แบบมันออกมา
แต่ตกใจว่าแบบเรื่องมันเป็นเรื่องแบบเล็กอะมันเป็นเรื่องไร้สาระ
เรามีการคุยกันก่อนที่แบบว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าข่าวมันจะออกไปไงว่ามันคือยังไง
ไผ่ก็คือมาขอโทษถามว่ารู้สึกไหมกับสิ่งที่แบบเราได้รู้เรารู้สึกอยู่แล้วเราเสียใจอยู่แล้ว
แต่คือเราผ่านโมเมนต์นั้นไปแล้วก่อนที่ทุกคนจะมาแบบรู้สึกแทนเรา
ส่วนตัวเขามันก็คือเหตุผลของเขาเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแหละในการตัดสินใจทำ
แต่โอเคเขาทำมาแล้วเขากล้ายอมรับกับดิวมันก็น่าจะจบแล้วมันก็น่าจะพอแค่นั้นแล้ว
จะพูดว่าไว้ใจเหมือนเดิมมันก็ไม่จริงหรอกมันก็ผู้หญิงอะความรู้สึกอะเนาะ
แต่ก็คือทุกอย่างมันก็ต้องเป็นเรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของความรู้สึก
ทุกคนก็จะต้องหาว่าดิวคบกับเขาเพราะเรื่องเงินอยู่แล้ว
แต่แบบถ้าเขาออกมาพูดแบบนั้นดิวก็ต้องขอบคุณเขาจริง
ถ้าคนคบกับใครเพราะเงินมันก็คงคบเพราะแบบความสบายป่ะแบบสบายอะไรอย่างเงี้ย
แต่ชีวิตดิวไม่ได้สบายเลยนะพี่คือความหมายคือแบบว่าทำงานหนักมาก
ก็ถือว่าเธอเป็นคนแบบใจกว้างมากนะเธอบอกว่าเธอยอมรับในเหตุผลของใครของมัน

คือถ้าพูดถึงง่ายเนี่ยคือแสดงว่าสาวดิวเนี่ยรับรู้เรื่องราวนี้มาก่อนหน้านี้

หลายคนมองว่าเอ๊ะทำไมครั้งนี้สาวดิวไม่ปีแตก
ถ้าเทียบกับอดีตสมัยก่อนเรื่องราวที่เธอเคยเกิดขึ้นเมื่อก่อนตอนสมัยเธอเรียนมัธยม

บอกว่าเธอรู้มาก่อนแล้วคือแต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นข่าวใหญ่โตออกมาแบบนี้
ก็เลยตกใจแค่เรื่องข่าวแต่ไม่ได้ตกใจถึงประเด็นที่เกิดขึ้น

ถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าคุณไผ่ก็จริงอะสิ
ก็เขาก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่เขาก็ไม่ได้ยอมรับ

เรียกพี่ไผ่วันพ้อยดีกว่าเรียกพี่ไผ่ชาแนล
เขามีเหตุผลบางอย่างเหตุผลบางอย่างที่
ที่ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะคะ
แต่ก็น่ารักนะออกมาปกป้องแฟนตัวเองด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้คู่นี้ต่อไปเวลามีอุปสรรคอะไรมาเนี่ย
มันจะทำให้รักยืนยาวนะคุณ ให้ทั้งคู่นะฮะ